เอาไปดูต่อกันที่น้องก้าวจีรายุกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
คนนี้นะคะนอกจากหล่อนิสัยดีแล้วนะคะยังมีกิจกรรมดีมาฝากคุณผู้ชม
ฝากชาวไทยทุกคนให้ช่วยร่วมมือลงมือทำกันด้วยค่ะ

เขาเดินทางมาโปรโมทกันถึงไทยรัฐทีวีเลยนะคุณ
เขาบอกว่าจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วสำหรับโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลกค่ะรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินโครงการที่น้อมนำเอาศาสตร์ของพระราชาและภูมิปัญญา
โดยในปีนี้เนี่ยผนึกกำลังกันอีกครั้งสร้างป่าศักดิ์โมเดล
ขึ้นบนพื้นที่หกร้อยไร่ของห้วยกระแทกจังหวัดลบบุรีค่ะ
กลายมาเป็นแหล่งรวมองค์ความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติจริง
ของโครงการจากพื้นที่ต่างตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะ
หนึ่งในนักแสดงที่เข้าร่วมกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างน้องก้าวจีรายุเนี่ยเขาก็เดินทางมาเชิญชวนชาวไทย

อยากชวนนะครับชาวไทยทุกท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน
กับโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลก
รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินนะครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วนะครับของโครงการนี้
ปีนี้เราจะไปสร้างป่าศักดิ์โมเดล
ศูนย์การเรียนรู้ตามสายพระราชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สิ่งแรกเลยที่ผมเห็นก็คือแบบโครงงานนี้ได้
ได้ให้ความรู้ ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง
หรือว่าน้ำท่วมหรืออะไรก็ตาม
มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะปลูกทำการเกษตรอะไรได้
ซึ่งมันก็เป็นอาชีพหลักของหลายคนนะครับ
สิ่งดีความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ผมว่ามันมีคุณค่ามากเหลือเกิน
มันทำให้เราแบบเห็นแล้วก็เราก็อยากไปทำเรื่อยครับ
มีพี่หลายคนที่ เข้าร่วมกันมาหลายปีแล้วด้วยเหมือนกันครับ
อย่างพี่แพนเค้กพี่บอยพี่ซีครับผม
อยากเห็นคนไทยช่วยเหลือกันทำสิ่งดีร่วมกัน
ปัญหามีแล้วทางแก้มีแล้ว
เหลือแค่เราไปลงมือทำเท่านั้นเองนะครับผม
อย่ามัวแต่พูดนะคะต้องมาช่วยลงมือทำกันด้วยละกัน

ถ้าเป็นคนอื่นนี่จะไปกับเขาไหมเนี่ยเชอรี่